เพื่อไปดูว่าเออวันนั้นมีใครเห็นอะไรยังไงบ้าง
คำบอกเล่าของหญิงสาวผู้เสียหายบอกว่า

ผู้ดูแลโฮมสเตย์บอกว่าวันนั้นเหตุการณ์เท่าที่เห็นนะ
มันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับข่าวที่ออกมา
เพราะหากมีการทะเลาะกันฉุดกระชากันเข้ามา
โฮมสเตย์ยังไงซะไม่เปิดให้เข้าพักในห้องพักอยู่แล้ว
มีอีกจุดหนึ่งที่ทางหญิงสาวผู้เสียหายเขาก็บอกเอาไว้นะครับ

เป็นยังไงกันบ้างข้อเท็จจริงต่างเผื่อมีคนเห็นนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่ปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ
มีพนักงานในปั๊มแก๊สคนหนึ่งเขาเห็นเหตุการณ์
ขณะที่หญิงสาวผู้เสียหายมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าของปั๊มนะ
ตอนนั้นหญิงสาวร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าโดนทำอะไรมาบ้าง
เขาก็ฮ่าคือว่าเขาอ่านปากเราอย่างเดียว
พนักงานปั๊มแก๊สบอกว่าโดนมาจริงหนักเลยค่ะ
แต่ว่าผู้ดูแลโฮมสเตย์บอกว่าไอ้ตอนที่เข้าไปเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงใครทะเลาะกันไม่มีเสียงดังอะไร

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่ปั๊มแก๊สยังบอกว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยที่เป็นผู้เสียหายที่บาดเจ็บ
ก็ได้คุยกันอยู่หลายชั่วโมงนะครับตอนที่มาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ขอร้องให้เจ้าของปั๊มแก๊สพาไปแจ้งความ
แต่ขอให้พาไปแจ้งความที่สพเมืองรัชบุรีนะคุณเขียนมาสอน

เพราะว่าตำรวจคนนี้ที่มีเรื่องกันเนี่ยที่เขามาทำร้ายเนี่ย
เขาประจำอยู่โรงพักนี้ ก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองรัชบุรีนะครับ
หลังจากนั้นก็ยังแวะเวียนมาที่ปั๊มแก๊ส
มาปรึกษากับเจ้าของปั๊มแก๊สเกี่ยวกับเรื่องคดีความอยู่บ่อยครั้ง
แจ้งความแล้วผ่านมาเดือนกว่าคดีก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบสามคนมาที่ปั๊มแก๊ส

พนักงานที่ปั๊มเนี่ยเขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่าผู้ชายสามคนขับกระบะสีขาวมา
จอดลงมาพูดคุยกับเจ้านายเขา
ตอนแรกก็เหมือนกับจะคุยดีนะ
แต่สักพักเรียกเจ้านายไปคุยหลังปั๊ม
ก็เลยรู้ว่าท่าทางไม่ดีแล้ว
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเป็นหลักฐานเอาไว้ ทุกคนรู้หมดแหละดูดูออก ดูดูปุ๊บแล้วประมาณว่าน่าจะมาเรื่องนี้แน่ ใช่แล้วตอนตอนนั้นเขายังไม่พก
บัตรสักพักเขาจะแฝนบัตรสองคนตอนที่ว่า
ก็ไปสอบถามตำรวจ
ศร้อยตำรวจเอกที่ถูกกล่าวหาว่า

ค่ะอ่าก็ทราบว่าเมื่อวานนี้มาทำงานตามปกติ

ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ